ต้นกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกซึ่งก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับ
โดยเฉพาะเกมเมื่อวานที่ผ่านมาคู่บิ๊กแมชครับ
การเจอกันของเมืองทองกับบุรีรำเสมอสุดเดือดเลยครับ
เตะที่ เอส ซี จี Stadium นะครับนัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลแล้วนะครับ
เมืองทองอันดับสี่ครับเจอกับบุรีรัมย์รองจ่าฝูงเล็กแรก
เมืองทองบุกชนะ สามสอง นะครับ และเนี่ยครับเป็นจังหวะที่ทางบุรีรัมย์ได้ประตูขึ้นนำครับ
สมพรยศเลยพลาดนะครับจังหวะออกบอลเนี่ยจับลูกนี้
เจอบีบนะครับแล้วก็เป็นไมคอนเข้าไปบล็อก

ลากจากกลางสนามนาทีห้าสิบเจ็ด
แต่ว่าศาสลักมาเปิดบอลให้กับทางปียพลผานิชกุลครับ
โฉบมายิงทีมเก่าของตัวเองนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ด
ประสาทสายฟ้านำอีกครั้งหนึ่งสองต่อหนึ่ง

นาทีเจ็ดสิบเก้าพันศาเคลียร์บอลไม่ดีครับ
คือจริงลูกนี้เนี่ยยิงไม่ง่ายครับแต่สุพร
มั่นใจจริงครับลูกยิงไก่ของเขาในซีซั่นนี้
อัดเข้าไป สองสอง ครับจบเกมเสมอกันด้วยสกอร์นี้
เมืองทองสี่สิบเอ็ดแต้มครับรั้งที่สี่
บุรีรำสี่สิบแปดนะครับอยู่ที่สองตามเดิม
ซึ่งหลังจบเกมคุณโรนาริสซื่อวาจาผู้ในการสโมสร
โดนใบแดงไล่ออกด้วยนะครับหลังจากที่เข้าไป
สอบถามพุทธศิลปชัยเริกงามสมในการเป่าหลายจังหวะ
แล้วก็มีรายงานว่ากิเลนพยองเนี่ยเตรียม

ถึงยี่สิบรายการด้วยกันครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งโปรลิสเทโรอันดับสิบครับ

ที่ต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นหนีตกชั้น
จริงทั้งสองทีมเนี่ยก็ต้องมีแต้มตลอดในช่วงที่เหลือนะครับ
ตราบใดที่ยังเก็บไม่ได้ถึงสามสิบสี่แต้มยังไม่ชัวร์นะครับ
และลูกนี้เป็นเจ้าบ้านครับ
นำหนึ่งศูนย์จากฟรีคลิกของนรงจันเสวก
เปิดหัวได้ดีครับแต่ทีมเยือนมาสู้แล้วก็ยิงลูกนี้เล่นทางเข้าไปครับ

หลุดเข้าไปยิงหนึ่งต่อหนึ่งสุพรรณตามมาแล้ว
และในช่วงครึ่งหลังครับจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ

จากนั้นเป็นจุดโทษนะครับ
ก่อนที่โปรลิสเทโรจะให้ดราแกนบอสโควิช

แล้วมีลูกปิดท้ายหนึ่งลูกนะครับนาทีเจ็ดสิบ
เจ้าถิ่นก็ใช้การต่อบอลแล้วก็เปลี่ยนจากซ้ายไปขวา

พลสุขชัยตัวสำรองครับซัดลูกนี้
ครับเทโรเปิดบ้านชนะไปได้สามสิบห้าคะแนนนะครับ
ขึ้นมาอยู่อันดับที่เก้านะครับโอกาสตอนนี้ก็รอดอยู่แล้วนะครับ

ผลอีกสองคู่ครับประจวบชนะนครราชศรีมาไปหนึ่งต่อ

บีจีปฐุมเจอกับเชียงรายยูไนเต็ด
โมงเย็นสุโขทัยเจอกับสมุทรประการซิตี้
แล้วก็สิบแปดนาทีสามสิบนาทีหรือว่าหกโมงครึ่งนะครับ
การท่าเรือเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดครับ